ยังไงแม่ อย่าปล่อยให้หมามันกัด

ลูกสาวเป็นดาราเป็นนางเอก
นี่เลยค่ะน้องใบเฟิร์นอัญชสาค่ะคือ
คนนี้เขาเป็นนางเอกวิกอโศกนะคะ แล้วก็ล่าสุดเขาไปเล่นละครเป็นลูกของพ่อเอกจริง ๆ แล้วคุณผู้ชมเขาสนิทกันมากหอมกัน
ตลอดเวลาเออ เห็นบอกว่าน้องใบเฟิร์นเป็นคนใต้

ที่ได้ร่วมงานกับศิลปินระดับตำนานอย่างพ่อเอกเอกชัยนี่

เพราะจริงแล้วนะคะใบเฟิร์นก็เป็นสาวใต้

แทนหลังจากใบเฟิร์นสละโสดกับแฟนหนุ่มเจ้าของค่ายเพลง

เพราะว่าใบเฟิร์นยังติดถ่ายละครอยู่นะคะ
เรื่องทายงทายาทก็ต้องรอไปก่อนค่ะ
เอาเป็นว่าเราไปฟังสาวใบเฟิร์นกันหน่อยค่ะ

แต่ว่าแบบเหมือนอย่างที่บอกว่าละครมันเลสมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนแรกก็ตั้งใจว่าแบบจบต้นปี

เพราะว่าละครเพิ่งกำลังจะจบเนาะแล้วเราก็อยากจะเที่ยวกันอีกแป๊บนึงก่อนอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอาจ

แล้วก็ประกาศชัดเลยว่าผมขออยู่ทั้งสองคนแบบไม่มีทายาทเอาไปฟังเสียงหนุ่มอักกันหน่อยค่ะ
จดทะเบียนไปแล้วแต่ว่ายังไม่ได้แบบว่าจัดงานครับ

เหมือนเราก็รู้สึกว่าอยู่กันสองคนไปเรื่อยดีกว่า

รับงานรับใช้ได้ทั่วราชนาจักรครับฝากด้วยครับผม